ทีนี้มาดูเรื่องของคุณบินบรรลือฤทธิ์กันหน่อยนะคะเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดลงพื้นที่ไปที่อำนาจเจริญค่ะนำเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินสดเนี่ย
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัยครั้งล่าสุดบรรยากาศก็ชื่นมื้นนะคะ
เนี่ย แจกเงินแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณบินก็บอกให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยนะคะ
บอกว่าขอให้ครั้งนี้ปัญหาครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจ
ผู้พิการผู้สูงอายุที่มารอรับเงินช่วยเหลือแน่นอนนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็ยิ้ม
บางคนเนี่ยถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะตื้นตันใจซึ้งใจในสิ่งที่มิตรจิตมิตรใจคุณบินนำมามอบให้นะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็ออกมาพูดเหมือนกันนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญคุณสุธีทองแย้ม
ตอนนี้ล่าสุดมีหนังสือสั่งการห้ามมิให้เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้นำชุมชน
ไปเรียกรับผลประโยชน์หักหัวคิวจากผู้ประสบภัยถ้าเกิดว่าพบว่าใครทำลักษณะแบบที่เคยเกิดมาแล้วในจังหวัดอื่น
ยะโสธรอุบลราชธานีแน่นอนนะคะผู้ว่าราชการอำนาจเจริญบอกว่าเดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่เว้นนะคะดำเนินการทุกกรณีเนี่ยมีการการสวมกอดแบบนี้นะคะ
คนที่เขาทุกข์ยากเขาได้กำลังใจเขาก็ใจชื้นขึ้นมา